สำหรับสงกรานปีนี้นะคะก็หลายคนเป็นห่วง
พอออกไปเล่นแล้วก็จะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปเจอเหมือนหลายปีที่ผ่านมา
มีการทำคลิปก็คือบางทีมีลักษณะอนาจารย์ไง
ก็จะไปกลัวว่าจะเจอแบบนั้นและบางคนถ้าเป็นผู้หญิงกลัวหนักเลย
โดนสายล้วง เออใช่ผู้ชายก็ต้องกลัวเหมือนกันช่วงนี้
ล้วงเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเตือนเลยนะคะ
ฝากไปถึงมีสามสายด้วยกันสายเมาดาวยั่วและสายล้วง
สามสายนี้ต้องเราก็ต้องระมัดระวังเขาด้วยใช่ไหม

ถ้าใครถูกแจ้งความว่าไปทำแบบนี้จะมีโทษหนักเลย

เมื่อวานนี้เขามีการบรณบรงค์ร่วมกันนะ
จากหลายหน่วยงานต่างโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
เมื่อวานนี้นายเวียรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงสงกราน
ตามมาตรการรณรงค์ภายใต้ชื่อว่าสงกรานต์วิถีไทยใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัยค่ะ
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บรรดาผู้แทนจากสถานทูตต่างมาร่วมในพิธีด้วยเมื่อวานนี้
แต่งานนี้เด่นที่สุดเป็นพี่หมื่นโจ๊ก
พี่หมื่นโจ๊กไม่ใช่ดารานะ
นี่คือพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
นุ่งโจงกระเบนเดินจับมือทักทายกับผู้แทนจากสถานทูตต่าง
ท่านรัฐมนตรีท่านก็แต่งชุดสวยนะ
ไทยแต่งชุดไทยกันสวยทุกท่านเลยนะฮะ
หมายเลขนี้ในช่วงสงกรานนะคะ

หากนักท่องเที่ยวมีปัญหาโทรศัพท์แจ้งตำรวจท่องเที่ยวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมายถึงว่าถ้าเราเป็นเจ้าบ้านและอยู่ในงาน

หรือว่าได้รับผลกระทบอะไรมีปัญหาอะไร

ด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตร.
เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปตรวจมาตรการรักษาความปลอดภัย

ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองถนนกำแพงเพชร

บีบอยนะแต่นุ่งจงกระเบนนะหลากสีเลย

นี่ค่ะแล้วก็เต้นรณรงค์และเชิญชวนประชาชน
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Police iLert อยู่
นี่ใช้มาสักพักแล้วนะประมาณสองปีแล้วนะคะ
ดเพียงปุ่มเดียวระบบจะส่งข้อมูล

ทำให้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว
บอกว่าจะเป็นแอปพลิเคชันช่วยชีวิตของท่านเลยนะฮะ

สายเมาดาวยั่วสายล้วงสงการปีนี้นะคะ
หากมีการลวนลามหรือว่ามีการทำอนาจารย์
ถ้ามีคนแจ้งเข้ามาและตำรวจไปจับกลุ่มตัวไว้ได้

จำคุกไม่เกินสิบปี
ปรับไม่เกินสองแสนบาท
อกจากนี้รวมทั้งกรณีการแต่งกายโป๊ะ

สิบแปด สนของกรุงเทพมหานคร

แม้ว่าในช่วงสงกรานคนจะออกจากกรุงเทพ
แต่ว่าตอนขาออกและขาเข้าเนี่ยนะฮะ

หมอชิดเอ่ยสายใต้เอ่ย
แล้วก็รวมถึงเส้นทางวิภาวดีด้วย
สนามบินดอนเมืองเขาดูแลเต็มที่
แล้วก็ย้ำเรื่องมาตรการนะ
กวดขันวินัยจราจร ห้า ข้อหลัก

และห้าเข็มขัดนิรภัยไม่คาด

ตัวท่านเองเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ